ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะฮะประมาณสองทุ่มครึ่งเนี่ย
คนทำความสะอาดห้องน้ำที่ตลาดเอี่ยมเจริญย่านสำโรงเหนือสมุทรปราการเนี่ย
เป็นห้องน้ำชายนะฮะถึงกับพังงะเลยนะฮะ
เพราะว่าพอเข้าไปทำความสะอาดตอนที่เขาปิดตลาดเนี่ย
เอ้า ผู้ชายสองคนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำห้องเดียวกันนะครับ
เขาใช้ยาเสพติดนะฮะลักษณะคือการฉีดเข้าเส้น
แล้วก็ช็อกเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำนี่ฮะก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ตำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าสองศพนี้นะครับ
มีนายธวัชชัยอยู่วิไลอายุสี่สิบแปดปีนะฮะ
นายธวัชชัยเนี่ยเสียชีวิตนอนหงายอยู่นะ
หงายหลังอยู่บนพื้นมือซ้ายเนี่ยนะฮะ
ของนายธวัชชัยกำเข็มฉีดยาเอาไว้แน่นเลยนะครับ
อีกศพหนึ่งนะครับ ชื่อนายชัยชาญมูลเชื้ออายุสี่สิบหกปีนะครับ
นายชายชาญเนี่ยเสียชีวิตในสภาพนั่งคว่ำหน้าอยู่บนโถส้วม
ลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีหลอดนะฮะซึ่งในหลอดเนี่ยบรรจุเฮโรอีน
ทิ้งเอาไว้ในโถส้วมอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบในห้องน้ำที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยแล้วก็ศพทั้งสองด้วยนะครับ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงก่อนมีคนมาเจอศพนะครับ คนที่พบศพคือคนดูแลห้องน้ำของตลาดเอี่ยมเจริญ
ชื่อว่านายเอกวัตรนะฮะนายเอกวัตรเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือเมื่อวานนี้นะช่วงก่อนปิดให้บริการห้องน้ำนะครับเขาก็เข้าไปตรวจความเรียบร้อยตามปกติ
ต้องทำความสะอาดก่อนนะฮะก่อนจะปิดให้บริการประจำวัน
ทำความสะอาดห้องน้ำหญิงเสร็จก็ไปทำความสะอาดห้องน้ำชาย
ก็ถูพื้นนี่ฮะนายเอกวัตรเล่านะฮะบอกว่าถูพื้นอยู่สังเกตเอ๊ะประตูห้องน้ำชาย
ห้องซ้ายสุดมันปิดอยู่ลักษณะถูกล็อกจากด้านใน ค่ะ
ทีแรกก็ไม่ได้สนใจก็คิดว่าเอาสงสัยลูกค้าคงยังไม่เสร็จธุระนะฮะ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงคุณเขมสอนท่านผู้ชม ก็ยังไม่ออกมา ทีนี้เอะใจแล้วนะครับ ค่ะ
เคาะประตูเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ ก็เลยก้มลงไปดูข้างล่างมันจะมีตรงจุดช่องอยู่ใช่ไหมฮะ
นี่ฮะก้มลงไปดูโอ้โหเห็นชัดเลยครับมีผู้ชายสองคนนอนหมดสติอยู่
รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะฮะแต่ก็ไม่ทันฮะเสียชีวิตแล้วครับ
ไม่มีนะ ถ้าว่ามีเสียงนะผมจะเดินมาดูทุกครั้งอะพอทำความสะอาดห้องน้ำเราจะปิด
ยังไม่นั่นหรอกผมเห็นแล้วห้องนี้ผมใช้อยู่
นานแล้วครึ่งชั่วโมงนี้ทำไมไม่ออกใช่ไหมก้มลงป้าบเห็นนะ คนมันนอน

ไปดูความคืบหน้าคดีด้วยนะครับ
นายเอกวัตรที่เขาทำหน้าที่ดูแลห้องน้ำก็มาทำงานตามปกติ

บอกว่าตำรวจเนี่ยมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในห้องน้ำไปแล้ว
ไม่เจอความผิดปกติอย่างอื่นของสาเหตุการตายนะฮะ
ก็คาดว่ามาจากการใช้ยาเสพติดนะฮะใช้เข็มฉีดยาฉีดเข้าเส้น
นี่นะครับห้องน้ำนะฮะที่ผู้สื่อข่าวเราไปดูนะครับ
ก็เปิดให้บริการตามปกติทุกห้อง
อืมห้องเมื่อคืนก็เปิดค่ะนี่โอ้โห
เราถามไปยังญาติของผู้ตายนะครับตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการติดต่อ
ขอรับศพจากสถาบันนิติเวศเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
เขาก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย นะฮะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยนะฮะที่เสียชีวิตเนี่ย
นายธวัชชัยมีอาชีพเป็นรอปภนะครับช่วงหลังนี้ตกงาน
กับนายชายชาญเป็นช่างเชื่อมเขาเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
ส่วนสาเหตุญาติบอกก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีก็เนี่ยฮะคงจะชวนกันไป
เสพยาเสพติดเนี่ยในห้องน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็เสียชีวิต
ทีนี้คำถามก็คือว่าลักษณะการฉีดยาเสพติดซึ่งก็คือเฮโรอีนนะฮะ
ผู้ตายทั้งสองใช้เนี่ยฉีดแบบนี้เนี่ยมันอันตรายแบบไหนยังไงถึงตายได้
เราถามอาจารย์ออสนะครับรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรนะฮะ
นี่ครับอาจารย์ออสบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเฮโรอีนเนี่ยเป็นยาเสพติดประเภทกระตุ้นประสาท
บีบกล้ามเนื้อหัวใจหากใช้เกินขนาดจะทำให้ช็อกจนเสียชีวิตได้
โดยเฉพาะการใช้เข็มฉีดยาฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเนี่ย
มันยิ่งทำให้หัวใจทำงานหนักแล้วก็นำมาสู่หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ความไม่บริสุทธิ์ของสารที่เขาใช้ฉีด
ในข่าวบอกว่าที่เสียชีวิตในมือกำกระบอกฉีดยาอยู่
ใช่ไหมครับในนั้นเป็นของเหลวที่ผสมกับเฮโรอีน
ของเหลวที่ใส่นะฮะในหมู่คนเล่นยาส่วนใหญ่จะไม่ใช้น้ำเปล่า
จะใช้ตัวที่เสริมกัน ก็เป็นยาเสพติดอีกประเภทหนึ่งที่เป็นน้ำ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเสริมฤทธิ์นะครับเสริมฤทธิ์ก็คือ
ร่างกายรับไม่ไหวก็น็อกนะครับการฉีดเข้าเส้นเนี่ย
มันไม่ต้องมันไม่ต้องรอให้ดูดซึมนะครับ
มันเข้ากระแสเลือดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันฉับพันธุ์นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกินขนาดหัวใจทำงานหนัก
ก็หัวใจล้มเหลวฉับพลันก็เสียชีวิตได้ครับ
คาดว่าตัวยาที่ผสมน่าจะมาจากหลอดเดียวกัน
ที่มีความเข้มข้นสูง และมีการแบ่งฉีดนะครับ
ไม่งั้นไม่เสียชีวิตพร้อมกันทั้งสองหรอกครับ